คุณผู้ชมครับภารกิจในการช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิตทีมหมูป่าออกจากถ้ำหลวงที่จังหวัดเชียงราย
ผู้ที่เสียสละเป็นอย่างยิ่งก็คือจ่าแซมนะครับ
เสียสละถึงขั้นแลกมาด้วยชีวิตของตัวเองกับการรักษาชีวิตของ สิบสาม คนในทีมหมูป่า
จาแซมเป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
วันนี้ชาวจังหวัดร้อยเอ็ดได้ร้องขอให้มีการสร้างอนุสวรีของจ่าแซมไว้ในพื้นที่
เพื่อให้เป็นแบบอย่างกับคนรุ่นหลังในการทำความดีเหมือนกับจ่าแซม

เกียรติยศประกาศนียบัตรเหรียญรางวัลประดามี
และภาพถ่ายเมื่อครั้งจ่าเอกสมานกุนันหรือจ่าแซม
รับราชการทหารเรือถูกนำมาเรียงรายเอาไว้ภายในสาราการประเรียน
วัดบ้านหนองคูตำบลหนองหง อำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ด
นับเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงความสามารถของจ่าแซม
เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ได้เป็นอย่างดี
ความกล้าหารและความเสียสละแม้ชีวิตของจ่าแซม
ทำให้ได้รับการยกย่องจากคนทั่วโลกว่าเป็นวีรบุรุษถ้ำหลวง
ไม่เพียงสร้างความภาคภูมิใจให้กับครอบครัวกูนันเท่านั้น
แต่ชาวบ้านน้องคูที่เห็นจ่าแซมมาตั้งแต่วัยเยาว์
ต่างก็รู้สึกภาคภูมิใจในความเสียสละครั้งนี้เช่นกัน
อ่างเก็บน้ำกุดแคนติดกับบ้านเกิดของจ่าแซม
ที่อยู่ระหว่างพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวและสวนสุขภาพในชุมชน
ถูกเสนอให้เป็นพื้นที่สร้างอนุสาวรีย์จ่าแซม
เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจให้คนรุ่นหลังทำความดีต่อสังคม

ในฐานะคนในพื้นที่ตำบลหนองหงส์ก็ อยากให้ สร้างรูปปั้น
เพื่อที่จะเป็น อนุสาวรีย์เพื่อให้ชาวบ้านหรือ ผู้คนที่จำนวนมาก
ชาวบ้านหนองคูยังอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
พัฒนาทางเข้าหมู่บ้านที่ปัจจุบันเป็นทางลูกรัง
เพราะหลายครั้งที่มีฝุ่นฟุ้งกระจาย
ต้องอาศัยคันดินอ่างเก็บน้ำกุฎแคน

แล้วตั้งชื่อว่าถนนจ่าแซม
ดีนี่มาเป็นถนนที่ชื่อว่าถนนจ่าแซมอย่างนี้นะคะเพราะว่าลงมานี่มันกันดารมาเหลือเกิน อยากได้ความเจริญมาสู่บ้านน้องคู่บ้านน้องคู่นี่ก็ถนนน้อยบ้านน้อย อยากให้เพิ่นขยายหนทางออกมาให้คนหูจักเรื่องเรื่องในของจ่าแซมนี่ว่าให้มันเจริญต่อไปให้
เช่นเดียวกับอาจารย์เฉลิมชัยโคสิทธิพิพัฒน์
ศิลปินแห่งชาติชาวเชียงราย

เฝ้าติดตามการช่วยเหลือทีมหมูป่ามาตั้งแต่ต้น
ได้ชื่นชมการเสียสละของจ่าแซม
ที่เข้าช่วยเหลือลูกหลานชาวเชียงรายทั้ง สิบสาม ชีวิตที่ติดอยู่ในถ้ำหลวง เตรียมใช้งบประมาณส่วนตัวสร้างอนุสาวรีย์จ่าแซม ในพื้นที่วนอุทยานถ้ำ
เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งความเสียสละเพื่อบุคคลอื่น
ทำนะครับอนุสาวรีย์ให้กับแซมนะฮะ สุดยอดมากๆนะครับจ่าแซมจ่าสมานเป็นคนที่เสียสละ เราอยากให้ ให้เป็นอนุสรณ์สถานแห่งความเสียสละเพื่อผู้อื่นนะคนไทยของเรานั้นเราหาได้น้อยนะครับคนที่เสียสละขนาดนี้นะครับดังนั้น อยู่ในพื้นที่จังหวัดของผมด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยผมจึงอยากทำอนุสาวรีย์ให้กับแซม
โดยรวมกับศิลปินเชียงรายของผมทั้งหมดนะครับ
ศิลปินแห่งชาติชาวเชียงรายยังมีแนวคิดที่จะพัฒนาพื้นที่
ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่
และสร้างพิพิธภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพื่อจะรึกประวัติศาสตร์ไว้ให้คนทั่วโลกได้เรียนรู้
แม้อนุสาวรีย์จ่าแซม วีรบุรุษถ้ำหลวง ยังเป็นเพียงแนวคิดที่หลายคนเห็นพ้องให้สร้างขึ้น
แต่ความดีและความเสียสละที่จ่าแซมได้สร้างไว้
ก็จะยังประทับอยู่ในหัวใจของคนไทยทั้งประเทศ